จากคนสวยอย่างน้องโบเมลดามาต่ออีกหนึ่งคนสวยคนนี้เขามีฉายาว่าสวยกินคน เรื่องจริง
สวยกินเรียบจริงคุณผู้ชมค่ะใครยืนใกล้ตายหมดนะ
ล่าสุดนี้นะโอ้โหอินเตอร์กว่าเดิมเข้าไปอีกเพราะว่าเปลี่ยนลุคสีผมใหม่สุดจี๊ดเลย
มาร่วมงานอีเวนต์ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดค่ะที่เจ้าตัวรับเอาไว้
สีผมว่าเปรี้ยวแล้วนะแล้วก็ชุดที่โอ้โหดูชุดเขาคุณค่ะ
โชว์เอวโชว์ส่วนเว้าส่วนอะไรได้เห็นชัดเลยว่าเอวบางร่างเล็กมากจริง
ภาพนี้คุณผู้ชมขาเป็นการที่แบบว่าหลายคนมองตอนแรกคุยตุงภาพเปล่าแต่งรูปเปล่าต้าเหนิง
บอกว่าต้าเหนิงคลั่งผอมเกินไปหรือเปล่า
งานนี้ค่ะต้าเหนิงเคลียร์ชัดทันทีนะคะยืนยันว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้คลั่งผอมนะคะเป็นสาวสุขภาพดีค่ะแต่ว่ายอมรับว่าช่วงนี้
ทำงานเยอะน้ำหนักก็อาจจะลดลงไปบ้าง
รวมไปถึงป่วยเป็นกรดไหลย้อนด้วยค่ะ

ทานไปแล้วมันปวดท้องเนอะไม่สบายท้องอย่างนี้นะคะ

มีกระซิบหลังไมค์กับผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะว่าพี่
หมูกระทะหนูก็รู้จักนะจ๊ะ

หรือว่าต้องตอบว่าคลั่งเลย ไม่หนู

แค่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเป็นกฎไหลย้อนนิดนึง

หนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบน้ำหนักลดน้ำหนักขึ้นอะไรขนาดนั้น

จริงหนูก็แฮปปี้กับตัวเองตลอด
กรรมพันธุ์หนูอะค่ะมันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นง่ายอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะขึ้นง่ายตามวัยแต่ว่ามันก็แบบขึ้นง่ายลงง่ายอะไรอย่าง

ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพกรดไหลย้อนอยู่

แล้วพอเจอน้องต้าเหนิงอีกประเด็นไม่ถามไม่ได้

คุณโอบนิธิกับน้องมะปรางอลิสา
ทั้งคู่อยู่ในลิสต์รายชื่อว่าเป็นคู่รักนักร้องที่เลิกรากันไป

บอกทันทีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
อยากให้เจ้าตัวเป็นคนออกมาพูดจากปากเองจะดีกว่า

ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทั้งสองคนเหมือนเดิมค่ะ
นะก็ต้องตามกันต่อไปเนาะค่ะ

ถึงจะเป็นเพื่อนสนิทกันก็ตามนะ